พิธีวิวาที่ต้องบอกว่าน่าเศร้าเหลือเกินนะครับ
ที่นครราชศรีมานะครับเพราะฝั่งของเจ้าสาวเนี่ย
เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน เจ้าบ่าวก็เลยเข้าพิธีวิวาในช่วงเช้ากับเจ้าสาว ค่ะ
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว แล้วช่วงบ่ายก็มีพิธีชาปนกิจต่อเลยนะฮะ
คนที่จะบอกว่าฮักและพูดว่าฮักตลอดไป
คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย

ก็เห็นแล้วก็สะเทือนใจใครหลายคนนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณนรงศักดิ์หรือว่าคุณเนียมนะครับอายุสามสิบเก้าปีนี่คือเจ้าเบ่านะครับ
กำลังเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าสาวคือคุณโอปอล์ซึ่งเป็นรูปถ่ายนี่นะฮะ
คุณโอปอลวัยสามสิบสี่ปีเธอเสียชีวิตด้วยอาการโรคเลือดอุดตันที่ปอดนะฮะ
พิธีแต่งงานตรงนี้ก็มีขึ้นในวัดหนองขามนะครับที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อสิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา ค่ะ
นี่คือเจ้าสาวนะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ก็มีญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนที่มาเป็นศักดิ์ขีพยานกัน
คำถามคือทำไมต้องจัดพิธีแต่งงาน แล้วจัดที่วัด
ซึ่งวัดนี้ก็คือตั้งบำเพ็ญกุศลศพของคุณโอปอลนั่นแหละ
คือทางญาติญาติบอกว่าเจ้าเบ่าเนี่ยกับเจ้าสาวเขามีกำหนดจะแต่งงาน
ปลายเดือนธันวาคมปีนี้นะครับทีนี้เจ้าสาวอาการป่วยกำเริบเสียชีวิต
ญาติทั้งสองฝั่งรวมทั้งเจ้าบ่าวด้วยคุยกันแล้วว่าอยากจะทำตามความฝันของเจ้าสาวให้สำเร็จ
คือเธออยากจะแต่งงานก็เลยจัดพิธีนี้ขึ้นทุกคนพร้อมใจกันจัดพิธี
คือทำเหมือนจริงเลยนะฮะ มีพิธีแห่ขันหมากแห่ขันหมากก่อน
นี่แห่ขันหมากมาก่อนนะครับ กั้นประตูเงินประตูทองนะครับ
เพื่อให้เจ้าบ่าวเนี่ยเข้าสู่พิธีสู่ขอเจ้าสาว ซึ่งเจ้าสาวจะอยู่ในโรงศพในศาลา
พอเข้ามาถึงด้านในก็ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ ให้กับเจ้าบ่าวสวมมงคล นะฮะ
ขณะที่เจ้าสาวเองก็จะใช้รูปถ่ายแบบนี้นะครับ
หลังจากเสร็จพิธีแต่งงานช่วงเช้าเสร็จท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายวันเดียวกันนั่นแหละ
ครอบครัวก็ทำพิธีชาปนกิจคุณโอปอล์
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าอย่างแน่นอนนะครับ
โดยเฉพาะฝั่งของเจ้าบ่าวนะฮะ
พี่สาวของคุณโอปอลบอกว่า น้องสาวกับ แฟนนุ่มนะฮะที่เป็นว่าที่เจ้าเบ่าเนี่ยนะครับคุณเนียมเนี่ยนะฮะ
คบหากันมาประมาณหนึ่งปีรักกันดีไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเลยวางแผนจะแต่งงานปลายปีนี้นะฮะ
แต่น้องสาวมาเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยซะก่อน ทุกคนก็เลยทำตามความฝันของน้องสาวเพราะว่าน้องสาวเนี่ยอยากเข้าพิธีวิวาห์
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่วัดโนนหนองขามนะครับสถานที่ที่จัดทั้งงานแต่งงานแล้วก็งานศพนะฮะ
ทางท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าที่จัดพิธีมงคลสมรสให้ในช่วงเช้าเนี่ยเนื่องจากเป็นความประสงค์ของเจ้าภาพที่ต้องการให้ผู้สูญเสียเขาสมหวังนะฮะ
ทางพระท่านก็เมตตาแล้วก็ดำเนินการตามพิธีให้
เป็นความรักที่เขามีเขามีต่อกัน แต่ว่าก็ มาเกิดเหตุก่อน
ทางทางญาติๆก็เลยอยากจะให้ความรักเขาสมความปรารถนาที่ทั้งคู่มีความรักต่อกัน
ก็คือตามตามภาพที่จัดงานนี้ก็คือเป็นเป็นวันที่ชาวภารกิจเลยไหมครับหรือว่า
อ่าเป็นเป็นก่อนก่อน เป็นก่อนฌาปนกิจ
ก่อนฌาปนกิจก็คือช่วงเช้า อืม
แล้วก็ช่วงช่วงบ่ายก็เป็นการฌาปนกิจ อืมครับ
หลายคนเห็นเรื่องราวเห็นคลิปแล้วก็เข้ามาแสดงความเสียใจกันนะครับ
กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าเบ่าแล้วก็ครอบครัวของเจ้าสาวนะฮะ
แต่หลายคนก็บอกเอ๊ะแล้วสวมพิธีมงคลสมรสแบบนี้เหมือนกับเป็นการผูกดวงของบ่าวสาวไว้แล้ว
อ่าแล้วมันจะมีอะไรผูกพันกันหรือไม่อย่างไร
วิญญาณของคุณโอปอลฝั่งเจ้าสาวก็จะ หมดห่วงไหม
ทางฝั่งญาติญาติแล้วก็ครอบครัวก็เข้าไปตอบคำถามบอกว่าเขาก็ทำพิธีในการ

หลังจากที่ทำพิธีในช่วงเช้าก่อนจะชาปนกิจนะครับ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปดู